ไปดูงูเห่าตัวหนึ่งเขาว่ากันว่าเป็นงูเห่าที่หาดูได้ยากครับ
น่ากลัวน่ากลัวที่เห็นอยู่เนี่ยงูเห่านะแต่ดูลวดลายมันดูสีมัน เออไม่ธรรมดา ค่ะ

เขาบอกว่างูชนิดนี้คืองูเห่าดอกสั้น

ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ ดูสวยดี ได้ยินด้วย
สั้นมันมีพิษเหมือนกันนะ

แต่ว่าพิษร้ายแรงด้วยสิ
ก็มันอยู่ในวงเดียวกันกับงูเห่าหม้อหรืองูเห่าไทย
แต่เจ้าตัวนี้ชื่องูเห่าดอกสั้น

เขาบอกว่างูเห่าดอกซ่าเนี่ยนะเอาจริงต้องระมัดระวังมันด้วยนะ
เห็นรูปร่างลักษณะมันดูสวยดีแต่อย่าไปใกล้เด้อ

คือเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเห็นงูเห่าตัวนี้มันมาอยู่หลังบ้าน

หมายมั่นว่าจะกินหนูหลังบ้าน

ท้ายเขาบอกว่าเขาจับเองเลยนะเนี่ยเอามาไว้ในถังแบบนี้

เออแต่ไม่แนะนำนะเจองูอะไรในลักษณะนี้จะมีพิษหรือไม่มีพิษ

ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาดีกว่า
โทรไปแจ้งเขาให้เขามาช่วยจับเนาะ
อยากจะบอกว่าแนะนำนะอย่าไปแอบกินหนู
ใช่ มันก็นั่นแหละถ้ากินแล้วโดนจับได้มันใช่ไหมล่ะ